แต่อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนก็ยังคงไม่มั่นใจและไม่แน่ใจก็คือ
เรื่องนี้สวบคอก็ออกมาแถลงเหมือนกันนะคะ
ที่แน่พื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ความเสี่ยงสูงจัดไม่ได้

พื้นที่ความเสี่ยงสูงที่เมื่อสักครู่นี้
คุณสุภาษาราเพิ่งจะอ่านไปอะ

แต่ว่าพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่พื้นที่ความเสี่ยงสูง

ซึ่งจะต้องมีการปฏิบัติตามข้อกำหนดทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
แต่จริงแล้วเลยนะเอาจริงเลยก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ย

เราพบปะญาติเราเฉลิมฉลอง

เลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ส่วนใครจะเดินทางข้ามจังหวัดปีใหม่

กลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่กลับไปบ้านเกิด ค่ะ อันนี้
รอติดตามฟังแถลงจากสบคอีกทีนึง

จังหวัดอื่นยังสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อยู่
แต่ต้องมีปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขโดยเคร่งครัด
เพราะว่าเราก็ต้องประเมินสถานการณ์กันวันต่อวัน
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือว่าอย่างไร

ว่าราชการจังหวัดนครพนมบอกเลยนะคะว่า
เราเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นที่ความเสี่ยงสูงหรือควบคุมสูง
เพราะฉะนั้นนครพนม
จะยังคงมีงานส่งท้ายปีเก่า

จุดตรวจเข้าออกจุดคัดกรอง
ประชาชนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่
โดยปีนี้จะไม่เน้นงานรื่นเริงค่ะ
ก็จะมีการประดับตกแต่งอุโมงไฟบนเส้นทางจักรยาน
จะได้ให้ประชาชนไปชื่นชมความสวยงามตลอดแนวแม่น้ำโขง
ไปถ่ายภาพได้ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พญาศรีสัตนคราชแลนด์มาร์คพญานาครับโชคปีใหม่กันได้
ซึ่งนครพนมเขาบอกว่าเขากำชับสิบสองอำเภอเลยนะคะว่า
ต้องร่วมกันตรวจสอบคัดกรองคนที่เข้ามาในพื้นที่
และชาวนครพนมที่เดินทางกลับบ้านเกิดช่วงเทศกาลด้วย
ใครที่เข้าข่ายเสี่ยงหรือเห็นว่าเสี่ยงจะกักตัวทุกรายนะคะ

จะไม่เน้นรื่นเริงแต่ว่าเนี่ยค่ะเน้นสวยงาม
สวัสดีปีใหม่แบบเรียบง่ายแต่สวยงาม
ก็สวยดีนะแบบนี้ แต่นี่สวยจริงนะ
นี่เป็นอุโมงเส้นทางเรียกว่าเป็นแลนดมาร์คของเขาเลยก็ว่าได้
ก็ไปได้นะคะไปได้แต่ว่าทุกคนต้องมีการปฏิบัติ
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดด้วย
ส่วนจันทบุรีเองค่ะออกมาประกาศแล้วนะคะว่า
ขอยกเลิกการจัดแสดงไฟแสงสีในงานจันทบุรี
เทศกาลแห่งความรักความศรัทธาและการแบ่งปัน
เป็นงานประเพณีเฉลิมฉลองของชุมชนชาวคริสต์
เชื้อสายเวียดนามที่อยู่ในจังหวัดจันทบุรีมานานกว่าสามร้อยปีค่ะ
ปกติเขาจะจัดกันทุกปีที่ลานหน้าอาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มีสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
เขาก็เลยตัดสินใจงดการจัดงานแต่ว่ายังคงประดับไฟต้นคริสต์มาส
แล้วก็ประดับไฟเป็นรูปต่างรอบอาศนวิหาร
ก็แวะเวียนไปถ่ายภาพได้แต่ว่าจะไม่ได้มีงานจัดเป็นอีเวนต์เหมือนทุกๆปี
ค่ะ ก็เปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับรูปแบบการจัดงานช่วงปีใหม่เนี่ยนะคะ